ปกติแล้วถ้าใครดำน้ำเนี่ยจะใช้เป็นหน้ากากแค่ครึ่งปิดแค่ตา
แต่ทีนี้เด็กเนี่ยอาจจะต้องใช้หน้ากากที่เป็นแบบเต็มใบ
เพราะว่ามันจะช่วยลดความกดดันได้
บางทีอาจจะตื่นตระหนกแพนิกในน้ำ

คือน้องก็สามารถหายใจได้ตามปกติแบบนี้เลย

เพราะว่าถ้าแยกเหมือนที่คุณมิ้นเรียนดำน้ำมา
มันจะมีความสับสนว่าตาปาก
มันต้องหายใจทางปากบางทีเราอาจจะไม่ชิน
ทีนี้ก็มีการสนับสนุนมาแล้วเพียงแต่ว่าเด็กยังเล็กอะค่ะ
ซึ่งตัวแทนที่ออกมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ก็คือมูลนิธิร่วมกระตันยู
ไปพูดคุยกันหน่อยกับคุณบินบรรลือฤทธิ์อาสามูลนิธิร่วมกระตันยูอยู่ในสายแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับผม ค่ะ คุณบินตอนนี้มีคนเอ่อส่งเรื่องของหน้ากาก
มีการประสานมาแล้วหรือยังคะว่าหาได้ครบแล้วหรืออย่างไร
ก็มีบ้างแล้วนะครับแต่ขอชี้แจงนิดนึงกรณีเรื่องหน้ากากเนี่ย
จริงแล้วผมขอบริจาคตั้งแต่ประมาณสักที่ลงหน้าแฟนเพจไปประมาณทุ่ม
ทุ่มกว่ากับสองทุ่มประมาณนี้นะครับ ตอนนั้นเรายังไม่ทราบยังไม่ได้เจอน้องนะฮะ ค่ะ
ยังไม่มีการ แถลงข่าวในการเจอน้อง แต่ตอนนั้นได้คุยกับหน่วยซิลนะครับ ค่ะ
ทางหัวหน้าหน่วยซิลนะครับที่สุริยันนะฮะ ก็มีปัญหาว่าหนึ่งการขาดแคลนเรื่องหน้ากาก
แล้วก็เรื่องไฟฉายใต้น้ำนะครับ เพราะว่าหลายหน่วยงานเนี่ยเข้ามาหาหน่วยซิล
เพื่อที่จะช่วยดำน้ำนะฮะขนอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่แต่มาตัวเปล่านะครับ
โดยไม่มีอุปกรณ์อะไรมาเลยทางหน่วยซิลก็เลย ต้องให้ เครื่องใช้อุปกรณ์ในการดำน้ำส่วนตัวเนี่ยให้
ให้กับทางคนที่มามาช่วยเหลือนะฮะมาจิตอาสา
ก็เลยต้องการประมาณสักร้อยสองร้อยอันนะฮะหน้ากาก
แล้วก็พร้อมทั้งไฟฉายใต้น้ำนะครับเพื่อเป็นเป็นการนำทางไปที่ในที่มืดนะครับ
ณตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นของผู้ที่มีจิตอาสาที่จะมาดำน้ำ
ยังไม่ได้เจอน้องๆแต่เมื่อเจอน้องแล้วนะครับมีการแถลงข่าวเจอน้องแล้ว
ก็ต้องใช้หน้ากากเฉพาะของของน้องของเด็กนะฮะ
ของไซส์ก็จะเป็นเนี่ยฮะไซส์ที่ที่ที่ได้พูดไปนะครับ
ก็ใช้ประมาณสักสิบห้าอันเป็นประมาณสิบสามสิบสี่สิบห้าอันประมาณนี้นะครับ
แต่ส่วนของผมเนี่ยเป็นหน้ากากของของผู้ที่ที่ดำน้ำที่เป็นแล้วนะดำน้ำ
ค่ะถ้ากับว่าตอนนี้ทางมูลนิธิก็คือช่วยทางทีมของผู้ว่าในการกระจายข่าว
เพื่อรับบริจาคหน้ากากแบบเต็มใบใช่ไหมคะ
เพราะว่าหน่วยซิลขาดแคลนเรื่องตรงนี้ครับนะฮะเรื่องหน้ากากกับไฟฉายครับก็เลยแต่
แต่ผมไม่ได้ไม่ได้หมายความว่า บริจาคหมายถึงว่าเอาบริจาคเรื่องเงินเรื่องอะไร
ไม่ใช่เพียงแต่ ให้ร้านค้าที่ขายอุปกรณ์พวกดำน้ำนี้นะครับ ค่ะ
ติดต่อมาทางเราผมมีเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่หน้าแฟนเพจแล้ว
แล้วก็เสนอราคามานะครับผมต้องการประมาณร้อยถึงสองร้อยอัน
ราคาที่โอเคต่ำกว่าที่ต่ำกว่าตามท้องตลาดที่เราขายทั่วไปโอเคเราก็มาคุยกัน

เพราะว่าน้องต้องอยู่ในถ้ำอีกประมาณสองสามวันนี้นะครับ
เพราะว่ารอระดับน้ำที่จะลดลง แล้วก็ฝึกซ้อมให้น้องเนี่ยได้ดำน้ำด้วยอะไรด้วยประมาณนี้ ค่ะ
คุณบินคะเท่ากับว่าตอนนี้หน้ากากดำน้ำธรรมดา
ที่ไม่ได้เต็มใบเนี่ย หนึ่งถึงสองร้อย อันยังคงต้องการอยู่
ใช่ครับก็ยังอ่านอยู่ครับว่าตอนนี้ก็ยังติดต่อมาประมาณสักประมาณสิบกว่าเจ้าเองนะครับนะฮะ
ก็เลยยังยังไม่ได้คืบหน้าว่าจะราคาเป็นอะไรยังไง

เพราะว่าถ้าเกิดได้ปุ๊บพรุ่งนี้เช้าก็จะส่งมาเลยนะครับ วันนี้คงจะสรุปแล้วครับค่ะ
ค่ะ คุณบินคะเมื่อสักครู่ที่คุณบินพูดถึงเรื่องของการบริจาค
บอกว่าไม่ได้อยากรับบริจาคเป็นเรื่องของเงิน
แต่ทีนี้ถ้ามีบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับหน้ากาก
หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถไปซื้อได้
หรือว่าไปติดต่อร้านที่มีหน้ากากแบบนี้ขายได้
เขาอยากติดต่อหรือว่าบริจาคเป็นเงินเนี่ย

เพราะว่าน่าจะลองเข้าไปดูที่ทางผู้ว่า

อาจจะมีหน่วยงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่รับบริจาคอะไรของพวกนี้
แต่ทางผมเนี่ยก็คือผมจะซื้อเอง
ครับเพียงติดต่อให้ร้านค้าเฉยเพราะว่าตรงนี้ผมคิดว่า
ไม่ควรที่จะมาเปิดรับบริจาคโดยที่

ถ้าเราจะช่วยก็คือ ก็คือเราต้องช่วยเหลือเขา เองไม่ใช่ไปเอาของคนอื่นแล้วเราในนามของเราเราไปช่วยเหลือเขาอย่างเงี้ย ว่ามันไม่ใช่ ค่ะ ชัดเจน ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณบินบรรลือฤทธิ์นะ คะ ก็ถามมาเท่านี้เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นหน้าจอแล้วสรุปอีกครั้งนะคุณผู้
ผู้ชมสิ่งที่ตอนนี้ทางหน้างานที่ถ้ำหลวงต้องการ

แบบปกติครึ่งหน้าที่ปิดแค่ตาเนี่ยค่ะ
ปิดแค่ตากับจมูกเนี่ยนะคะ๑๒๐๐ใบ

ถ้าใครมีต้องการส่งไปได้
ซึ่งคุณบินบอกแล้วว่าถ้าเป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์พวกนี้

เพราะว่าเขาก็มีจำนวนเงินที่พอจะจ่ายให้ได้เหมือนกัน

สำหรับเด็กสิบห้าอัน
เพื่อที่จะได้ให้น้องใช้ดำออกมานอกถ้ำได้
นี่คือสิ่งที่ยังคงเป็นที่ต้องการอยู่